เพราะว่าระบบการหายใจจะควบคุมไม่ได้
จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้นะครับ